เรื่องนี้ค่ะไปตามกันต่อนะคะมันเป็นเหตุการณ์ระทึกจริงค่ะ
เกิดขึ้นระหว่างคนขับรถปาเจโลคันหนึ่งกับมอเตอร์ไซค์
เบียดกันไปเบียดกันมามันกลายเป็นเรื่อง
แล้วแน่นอนว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์เขาไม่ยอมเดี๋ยว
อันนี้มีความคืบหน้าด้วยลองดูคลิปหน่อยค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะนี่ฮะคือเขาทำอะไรกับมอเตอร์ไซค์คุณ
เบียดทั้งบังทั้งสุดท้ายชนแล้วก็ทับ
ใช่แล้วดูที่ดูรถมอเตอร์ไซคันนั้นนะคะ

มีจังหวะที่นี่นี่นี่ดูนี่
อันนี้น่ากลัวจริงคุณเขาตายได้เลยนะเอาจริง
แล้วคนขี่มอเตอร์ไซค์เขาพยายามจะไปขวางคุณเห็นไหม
นี่ก็กลัวมากเหมือนกันจะชนคนขี่เขาเนี่ย

รถคันที่ติดกล้องพยายามขับตามไป

แล้วก็มีคลิปทั้งหมดไว้เป็นหลักฐานด้วย

บอกว่าตรงนี้เนี่ยขับขี่ปาดกันไปมา

ตรงลานหน้าตลาดแห่งหนึ่งนะคะคุณผู้ชม
บอกว่าเสยรถมอเตอร์ไซค์มาก่อนหน้า

ไปด้วยประมาณสักสิบเมตรบนพื้นถนน

ผู้ชายคนนี้เนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
อย่างที่บอกว่าคลิปนี้พอเผยแพร่ออกไป
กลายเป็นคนกระหน่ำคอมเมนต์กันเต็มเลย
อยากจะรู้ว่าสุดท้ายตามจับคนขับได้หรือไม่

ค่ะความคืบหน้านะคะวันนี้เลยค่ะ
ท่านรองภูมิกับสอบสวนสภคลองหลวงค่ะ

ท่านบอกว่าเคสนี้เป็นการขับเฉียวชนกัน

แล้วที่ต้องการเดินไปขวางก็ต้องการให้เขาจอด
แต่เขาให้ข้อมูลแบบนี้
เห็นทางด้านของฝั่งมอเตอร์ไซค์
มากันหลายคนกลัวจะไม่ปลอดภัย

สุดท้ายตอนนี้มาเจรจากันที่โรงพัก ครับ

เลยมีการยินยอมรับผิดชอบ
ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ให้ฝั่งคู่กรณีค่ะ

คู่นี้ก็สามารถตกลงกันได้

นี่แหละค่ะสุดท้ายมันจบลงที่เขาไปเจรจาพูดคุย
แล้วก็ชดใช้ค่าเสียหายกัน โอ้น่ากลัวนะอย่าหัวร้อนกันแบบนี้นะครับ